เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของตะวันจากจังหวัดลบบุรี
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อ
เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้าน

ครอบครัวเขาจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิต
ของพวกเขานะครับในวันนี้เรามาเอาใจช่วย
ถ้าครอบครัวตะวันตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ครอบครัวของเราเตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนครับตา

ตาเขาเต็มร้อยแล้วยายล่ะ

เด็กน้อยต้องสู้นะลูกเพื่อครอบครัวของเรานะ

ขอเชิญตะวันมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ขอบคุณครับ

ตาจะต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรก

แล้วเดี๋ยวตาต้องวางเรื่องให้ดีกับคนที่จะขึ้นมาว่า
เฮ้ยถ้าสมมุติเลือกยายเรื่องนี้ยายต้องตอบได้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ที่หนึ่งโรงเรียนบ้านเขาราบเรื่องที่สองขนมไข่หงเรื่องที่สามบ้านของเราเรื่องที่สี่ความรู้ระดับชั้นป.
เรื่องที่ห้าเขาทรายแกแล็กซี่ ก็ ตาก็เลือกบ้านของเราแหละครับ เรื่องแรกที่ตาจะตอบคือเรื่องบ้านของเราครับ
บ้านของเราเนี่ยผมหมายถึงบ้านหลังปัจจุบันนี้นะตา

ตาครับมีตู้เสื้อผ้าไหมที่บ้านนี้

สองตู้ครับของ น้ำเพชรกับน้องพีครับ
ตู้เสื้อผ้าใบหนึ่งมีลายโดเรมอนด้วย

ยายชอบมากกว่าหลานเชื่อสิ
ยายชอบไม่ใช่หลานชอบหรอกแล้วก็ยุให้หลานชอบ
พร้อมไหมครับคุณตา ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมครับ
ภาพใดคือภาพขนมที่ถูกต้องที่อยู่บนบานตู้เสื้อผ้า
มันจะมีภาพขนมอยู่สองชิ้นด้วยกันนะฮะ

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ทุกอย่างในบ้านตาสร้างด้วยมือของตาเอง
ตาคิดว่าน่าจะตอบได้ดีที่สุด
ขอขอตอบได้ไหม
ได้สิครับ เอาให้มั่นใจนะ
แต่ละข้อมีมูลค่านะครับไปต่อทุนชีวิต
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ

มีมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับตา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราภาวนาว่าไม่อยากให้ผิดเลย

จะได้รับเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านในวันนี้
ตาวันจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพีขึ้นมาตอบครับ

คือเรื่อง โรงเรียนบ้านเขาราบ

เรื่องความรู้ระดับชั้นปหก

ความรู้ของชั้นป หก ครับ
ทำไมเลือกความรู้ระดับชั้นปหกครับ
เพราะน้องพีเขา เรียนเก่งครับ

ตาก็เลยเลือกความรู้ชั้นปหกให้น้องนะ ครับ

ครับ ขอเชิญน้องพีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ภาษาไทยคณิตศาสตร์อังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์ครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คือบอร์ดนะฮะแล้วก็จะมีแถบแม่เหล็กนะครับ
แล้วก็จะเป็นทิศคำไทย

วางตำแหน่งทิศต่างให้ถูกต้องครับ

เดี๋ยวน้องพีจะต้องนำแถบแม่เหล็กนี้
ไปติดตามแฉกนี้ให้ถูกต้องนะครับ
เราจะมีคำแม่เหล็กมาให้นะลูกก็คือมี
ทิศพยับทิศอุดรทิศประจิมทิศหรดีทิศทักษิณ
ทิศบุรพาทิศอีสานทิศอาคเน

ก็เรียนบ้างครับ
เพราะฉะนั้นใช้วิชาความรู้ที่เราเรียนอยู่นะลูกนะ
พร้อมไหมครับน้องพีพร้อมครับถ้าพร้อมแล้ว

ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมน่าจะทำได้ครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

น้องพีจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อ

จะเลือกเรื่องไหนให้ยายแก้วขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องโรงเรียนบ้านเขาราบ

ทำไมเลือกขนมไข่หงให้คุณยายครับ

ขอเชิญยายแก้วมาต่อชีวิตคุณต่อไปครับ
หลานเลือกให้ขนมไข่หงอะ ยายทำมานานยัง ค่ะ

สูตรมาจากหลานค่ะเป็นลูกของพี่สาวค่ะ
เขามาสอนทำขนมอะไรบ้างอะครับ
เขาสอนทำขนมไข่หงขนมดอกบัวขนมตาล
ขนมกล้วยขนมฟักทองพวกนี้แหละค่ะ
ขนมอะไรที่ยายทำแล้วก็ขายดีที่สุด
ขายหงค่ะ จ้ะ ขายดีเนอะ เอาละยายจ๋า
เกี่ยวกับขนมไข่หงนะ ขอเชิญอุปกรณ์
สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
คุ้นไหมยายแบบนี้เลยใช่ไหม
ที่เราขายอะเนาะก็จะมีแป้งนะครับสำหรับทำไข่หงนะครับ
แล้วก็ไส้นะครับแล้วก็จะเป็นงามีถาดไว้ให้สำหรับการปั้น

เชิญเข้าที่เลยครับ ฟังโจทย์กติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ ห่อขนมไข่หงจำนวนยี่สิบลูกภายในเวลาสามนาทีครับ
ขนมไข่หงเนี่ยยายทำมากับมือยายคิดว่ายายทำได้มั่นใจค่ะ

ถ้าพร้อม เริ่มครับ
พี่ปั้นหน่อย
แล้วเดี๋ยวพอไปทอดมันก็จะกลมเองเหรอลูก
กี่ลูกแล้วพี่

ยายนิ่งมากเลยอะ

หัวใจจะวายไหมยาย ทำไมมันตื่นเต้น ตื่น

ทั้งหมดยี่สิบลูกเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับ
ขึ้นอยู่กับเวลาสามนาที
ถ้าอยู่ภายในสามนาทีนั่นหมายถึงว่า
ภารกิจนี้สำเร็จ ค่ะ มั่นใจแค่ไหนยาย มั่นใจ
มั่นใจนะ ขอให้สำเร็จนะครับ ขอบคุณผู้ช่วยน้องพีมากค่ะ
บ

ถ้าสามข้อนี้ยังไม่ผิดเลยหรือภารกิจสำเร็จหมดเนี่ยนะครับ

เหลือเพียงอีกข้อเดียวเท่านั้นนะครับ

ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ระหว่างน้ำเพชรและตัวเล็กที่นอนอยู่ในห้อง

ทำไมไม่ปลุกเด็กเล็กขึ้นมาเล่น
น้ำเพชรแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำเพชรครับยาย
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
โรงเรียนบ้านเขาราบ
เรื่องเขาทรายแกแล็กซี่

เชิญน้องน้ำเพชรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะมีปหนึ่งทับหนึ่งปหนึ่งทับสองลูก
น้องน้ำเพชรสมาธิดีนะลูกนะ
เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนบ้านเขาราบของเรานี่แหละ
เกี่ยวกับชั้นปหนึ่งของหนูนี่แหละลูก

เอาละโจทย์สำหรับเรื่องนี้คือ
นักเรียนชั้นปหนึ่งมีทั้งหมดกี่คน
ตัวเลือกที่หนึ่งยี่สิบคน
ตัวเลือกที่สองยี่สิบเอ็ดคน

และตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบสามคนครับ
จำได้ว่ามีกี่คนนะ อะว่าอะอะ

ในห้องหนูว่าเพื่อนมีทั้งหมดกี่คน
ปหนึ่งนะคะมีแค่หนึ่งห้อง
แล้วเพื่อนในห้องหนูก็มียี่สิบสามคนรวมหนูด้วยค่ะ
หนูเลือกตัวเลือกที่สี่ค่ะยี่สิบสามคน
ตัวเลือกที่สี่ยี่สิบสามคนครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ถ้าสี่ข้อที่ทำมานะครับไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียว
วันนี้ครอบครัวของคุณตาวันจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
คว้าเงินทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อลมหายใจ
จะได้หรือไม่ได้สักครู่เดียวในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ห่อขนมไข่หงจำนวนยี่สิบลูกภายในเวลาสามนาที
ยายแก้วทำได้หรือไม่ได้ครับ